หากพูดถึงร้านขายน้ำแข็งใสหวานเย็น
หรือขนมหวานเจ้าเก่าของเมืองไทยแล้วล่ะก็
ใครก็ต้องนึกถึงร้านนี้

แม่ใช่แล้วล่ะครับ
ลือลั่นสถานโลกันโอ้โหชื่อเดี๋ยวจะยาวไปไหนล่ะครับ
ร้านนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นต้นตำรับเต้าถึงเลยก็ว่าได้ครับ
เป็นธุรกิจครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นที่ดำเนินงานมากว่าหกสิบปีเลยทีเดียว
ถือเป็นร้านขนมที่เรื่องลือขึ้นชื่อในเรื่องของความหลากหลาย
วันนี้ครับเราจะมาล้วงสูตรลับความอร่อยและเคล็ดลับความสำเร็จ
ที่ทำให้ร้านร้านนี้เนี่ยเปลี่ยนจากร้านน้ำแข็งใสธรรมดา
ให้กลายเป็นร้านขนมหวานเงินล้านได้ล่ะครับ
คุณลูกค้าผู้ทรงเกียรติทั้งสองท่านครับจะสั่งอะไรครับผม

พี่อาร์มหลับมาฮะน่ะพี่อาร์มดูนิ่งมากเลย ทำไมคุณไม่

ผมพาเจ้าของร้านมาตักให้คุณถึงที่
สั่งเลยหนูเอาเมนูนี้เด็กชอบแน่

มาจัดไปจัดมาจ้ามา
ผู้ชายหื่นกัดมันแบบนี้

เอาเมนูซิกเนเจอร์ของร้านเลย

ทำไมเวลาเฮียตักนี่เหมือนมันต้องมีลีลาแล้วก็

ครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไป
เดี๋ยวมันจะทำให้เสียรสชาติ

หน้าตาก็คือเหมือนที่ที่เฮียบอกคือเป็นแป้งยิ้ม

แล้วที่มาของคำว่าลือลั่นสถานโลกันอันนี้คืออะไรคะ
ของอร่อยมันต้องชื่อ

สมัยก่อนมันมีหนังจีนเรื่องหนึ่ง
กำลังดังมากเอามาล้อเลียนล้อเล่น
เราก็ใช้กำลังภายในลือว่าสถานโลกันใน สถานโลกันเลย สถานโลกันเลย

น้องจะกลัวมันละลายเฉยค่ะ
นี่คือเมนูจ้ำบะใช่ไหมคุณผู้ชม
ก็ในจ้ำบ๊ะนี่ก็จะมีเน้นไปที่ปังเย็น
เหมือนมีขนมปังปังเย็นนะคะจะใส่น้ำแดงหรือน้ำเขียวอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วก็จะมีนี่ค่ะเยลลี่
เจลลี่อันนี้น่าจะเป็นเมนูที่เหมาะกับเด็ก
แล้วทางนู้นล่ะคะทางแปดเซียนล่ะคะ

แต่ละอย่างเป็น จะเหมาะจะเหมาะกับใครประมาณไหน ผู้สูงอายุอย่าง อร่อยมันสดชื่น มันหอมน้ำลำไย
แล้วทางนี้อะคะทางนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะ
นี่คือ ซิกเนเจอร์ใช่ไหม? ไม่วาง
ผมกินบ่อยครับว่าผมมาเป็นลูกค้าเฮียเขาอยู่แล้ว
เพราะกินสาขาที่สมัยเรียนที่จุฬา
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าสาขานั้นเป็นสาขาแรก
ตอนนี้ค่ะมีทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะ
ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ สาขาประมาณครับ
ขายเนี่ยเริ่มต้นที่กี่บาทคะเฮีย

ขายได้มากที่สุดค่ะเฮียวันละเท่าไหร่
ก็ยุคโควิดตรงนี้นะฮะมันก็ประมาณสักวันหนึ่งห้าหกหมื่นถ้าปกตินะวิธรรมดาก็ประมาณ
ได้รับผลกระทบอยู่บ้างอะนะครับแต่เรามีแนวคิดยังไงที่เราจะฝ่าฝน
วิกฤตนี้ไปได้ครับก็ต้องดูแลคุณภาพของวัตถุดิบ
ใส่ใจให้เหมือนเดิมแล้วก็ดูแลลูกน้อง ครับ
แล้วก็มีลิเวอรี่มาช่วยทุกอย่างถ้าของพวกนี้เราอร่อยจริง
ดูแลดีจริงพนักงานเราดูแลดีจริงมันจะกลับมา
อาจจะสะเทือนบ้าง แต่เราก็อยู่ได้
เรื่องของวัตถุดิบเห็นบอกว่าให้ความสำคัญมากมาก
อย่างพวกแปดเซียนนี่ก็นำเข้ามาจากร้านเมืองจีนมา
ของไทยไทยเราก็มีอย่างเช่นมะพร้าวกะทิจากทัพตะแก่
น้ำตาลปี๊บมาจากอำภาวาทุกอย่างต้องดีทุกอย่าง
มันเป็นอยู่ในจิตวิญญาณเราใส่ใจแต่ละถ้วย ปกติ
เนี่ยลูกค้าที่สั่งเราจะเห็นแค่หน้าร้านว่าสีสันสวยงามมาก
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมบุกไปดูว่าหลังร้านของเขาเนี่ย
เป็นยังไงไปค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ร้าน
ชิงซิมิสาขาอุดมสุขเคล็ดลับความอร่อยอยู่หลังร้านตามมากับผมเลยครับ
ตามมาเลยครับผม อันนี้เลยขาดไม่ได้นะฮะน้ำตาลผมสั่งมาต่างหาก
จากแม่กลองนะฮะน้ำตาลมะพร้าวหายากมากโลหนึ่งร่วมร้อยนะฮะ
เพราะว่าไม่มีแบ๊ะแซมไม่มีน้ำตาลผสม แหมเชื่อแล้วหรือยังล่ะครับว่า
เนี่ยเขาใส่ใจเรื่องวัตถุดิบจริงจริงอย่างน้ำตาลปี๊บเนี่ย
ก็ต้องมาจากที่แม่กลองเท่านั้นก็เพราะว่าเนื้อเขาดี
ที่สำคัญเนี่ยครับน้ำตาลปี๊บที่นี่เป็นความหวานจากน้ำตาลสด
ที่รองมาจากงวงมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์แถมวันหนึ่ง
เฮียเขาใช้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อสาขาเลยนะครับโอ้โห
นี่คือเครื่องขั้นกะทิความอร่อยของเรา เราเอาจากคัดมะพร้าวจากทับสแก่
อย่างแก่ๆหอมๆมันๆแล้วก็เอามาปั่นปั่นเสร็จแล้วก็
มาใส่ถุง คันสดสดทุกชั่วโมง
อย่างที่เฮียบอกล่ะครับว่ามะพร้าวเนี่ยก็ต้องมาจากทัพสแก่
จังหวัดประจวบคีรีขันเท่านั้นก็เพราะว่ามีขนาดของผลที่ใหญ่
ให้เนื้อเยอะกว่ามะพร้าวทั่วไปและวันหนึ่งก็ใช้มะพร้าวไปกว่าสี่สิบกิโลกรัมต่อสาขาเลยทีเดียวนะครับ
แม่ว่าแต่มีอะไรอยากโชว์ให้เราเห็นอีกไหมล่ะครับเฮีย
ครับอันนี้คือเครื่องแกะถั่วผักผ้าหนึ่งในเชงซิมอีที่ขาดไม่ได้
เพราะว่ามันแกะไม่ทันเราทันสมัยแล้วเชงซิมอีเรา
ขาดไม่ได้คือเครื่องตัวนี้ครับ โอ้โห เรียกว่าขายดีจนแกะไม่ทัน
ถึงขั้นต้องใช้เครื่องกันเลยทีเดียวล่ะครับเฮีย และคุณผู้ชมทราบไหมล่ะครับว่า
วัตถุดิบอย่างถั่วปากอ้ารวมถึงแปะก๊วยพุษาจีนลูกเดื่อยถั่วแดง
ของพวกนี้เนี่ยครับทางร้านเช่งเซียมอีเขาก็สั่งใหม่ทุกวัน
วันละยี่สิบกิโลกรัมเลยทีเดียวครับ และอันนี้ก็คือน้ำเชื่อมนะครับ
น้ำใบเตยเราต้มไว้ตลอดเวลาเราเคี่ยวนะ
ใบเตยเป็นกำๆเป็นมัดๆเลยนะครับต้องมีอย่างน้อยสองชั่วโมงครับ
อันนี้ลำไยนะฮะก็เหมือนกันนะฮะต้องเคี่ยวจนน้ำมันดำ
ใส่ใบเตยลงไปนิดหน่อย และนี่ก็คือส่วนผสมสำคัญ
ที่ทำให้เช่งซิมอีจับเงินล้านได้นั่นเองล่ะครับกับน้ำเชื่อม
และน้ำลำไยสถานโลกันวิธีการก็ไม่ได้ยากเฮียเขาเปิดเผย
ให้กับรายการของเราเรียบร้อยเพียงใส่ใบเตยเป็นกำกำลงไปในน้ำที่ต้มเดือด
เคี่ยวให้แห้งให้น้ำเหลือสามในสี่ส่วน
จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปนอกจากจะได้ความหวานที่กลมกล่อมแล้ว
ยังจะได้ความหอมอีกด้วยล่ะครับแม่นี่แหละครับ
สุดยอดเคล็ดลับความอร่อยที่ทำให้เชงเซียมอี
มัดใจลูกค้ามากว่าหกสิบปี โอ้โห ยอดเลยเฮีย
ต้องบอกเลยว่าเคล็ดไม่ลับของเขาเนี่ยก็คือควบคุมเรื่องของวัตถุดิบ
ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานตลอดแต่จริงจริงแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะ
เฮียเองก็มีเคล็ดไม่ลับในการจับเงินล้านอยากรู้ไหมจ๊ะว่ามีอะไรบ้าง
อยากรู้อยากรู้มา
คุ้นนะพี่ป้องพี่ตูนพี่ตูน
รอและมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ
น้ำตาจะไหล นี่ทำให้ผมมีทุกวันนี้
ก่อนที่จะมาขายเต้าถึงครับขนมเบื้องมาก่อน

คือคุณพ่อเคยหิ้ว

คุณพ่อถือว่าจากหาบอันนี้เลี้ยงลูกได้สิบคน เลี้ยงลูกได้สิบคน
สุดยอดเป็นหาบแห่งประวัติศาสตร์
แล้วคุณอาผมว่าโอ้โหลูกตั้งสิบคนแล้วจะพอกินเหรอ
เรามาขายเต้าถึงดีไหมหรือตีถึง
คนจีนเขาเรียกตีทึง ค่ะ มันจะมีทั้งร้อนทั้งเย็น ครับ
คือเหมาะกับคนไทยที่ว่าร้อนก็ทานได้

นี่ครับผม

ในวันนั้นนะขายแค่สลึงหนึ่งห้าสิบตังค์

เลี้ยงลูกสบายเลยได้สบายเลย

เฮ้ยเอามาอีกแล้ว แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว พี่ตูนร้อยเอ็ดนี่คืออะไร อะไรคะ
คือลานนาฬิกาครับ ลานนาฬิกา เตี่ยผมสอน ลานนาฬิกาเนี่ยนะฮะ ครับ
สามารถเป็นใบมีดเป็นใบมีดเหรอครับเป็นใบมีดจากหินอืมเรียก
รับด้วยก้อนหินนะให้เป็นความคม เป็นคมให้เป็นเงินล้าน เป็นคม
เฮ้ยยังไงครับยังไงยังไงยังนึกไม่ออก ใบปลานนาฬิกาให้เป็นใบมีด
ครับ ดูไหมลำบากขนาด ไม่มีมีดเพราะว่าลานนาฬิกามันมีความยืดหยุ่น คือไม่มีมีดใช่ไหมคะ
เราเราใช้อย่างนี้นะ แล้วก็ไปรับให้มันคมคมเพื่อให้มันเฉือนกับตัวน้ำแข็ง ให้ออกมาเป็นเป็นน้ำแข็งฝอยฝนฝนนั่นแหละ ถูกต้อง
ถูกต้องครับมันสามารถใส่น้ำแข็งแล้วมันได้เสียงไพเราะมาก เสียงมันเพราะ

ที่เอามาทำใส่น้ำแข็งพูดง่ายนะคะ
จนทำให้มีเชงเซ็มอีในวันนี้

ไปดูของลับชิ้นที่สามกันค่ะ ครับผม มาเลย อย่าบอกนะว่าน่าว่าแล้วเชียว พี่ตูนต้องมา
ไม่กลับเหรอคะพี่ตูน ค่ะ เอาอีกแล้ว เอาอะไรมาให้ผมเอาไข่มาให้ทำไมครับเนี่ย
แล้วไข่มันรับยังไงครับ เออมันรับของลับยังไง รับไข่ยังไง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมมีองค์ที่ผมนับถือเยอะ แต่เป็นองค์หลวงพ่อสำคัญของผมคือหลวงพ่อโสธร พระพุทธ โสธร ครับเขาเคยไปบนสมัยโน้น เมื่อ สามสี่สิบ ปีก่อน ค่ะ โอ้ไข่ต้ม แก้บนด้วยไข่ต้มครับ ครับ
เคยบนแล้วรู้สึกว่าสำเร็จ หลังๆผมก็ไปเปิดร้านที่ไหนที่ไหนผมก็ขอบน แรกๆก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดลูก ค่ะ ค่ะ

อิกซาปล่อยว่าร่ำรวยตลอดกาล
ไหว้หลวงพ่อ คือไม่ต้องเอาแบบผมก็ได้ มีน้อยทำน้อย มีเยอะทำเยอะ ครับ
ตามกำลังตามกำลังแต่ถ้ามีเยอะทำน้อยอืม
ระวังหลวงพ่อจะโค่นนะ นี่เป็นเทคนิคในการบน ความเชื่อ
ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้มีกำลังใจนะ เก่งอย่างเดียวไม่พอ
วัตถุดิบดีไม่พอก็ต้องมีแรงบันดาลใจครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย ผ่านไปแล้วนะของลับอย่างที่สามของ
เดี๋ยวผมกุมไข่แป๊บนึงกุมไข่แป๊บนึง เดี๋ยวนั่ง
กลุ่มดีดีเดี๋ยวจะตกแตกนะคะไปดูของลับชิ้นที่สี่ของเฮียกันค่ะ
เอามาเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ย ครับผม อลังเซโยอลังเซโย
ลิซ่าคือยังไงคะ คือมองอันอื่นก็ยังพอเข้าใจว่าเป็นของขลัง
ของทางใจไหว้หลวงพ่อ น้องลิซ่าเป็นของของเครือของขลังของเฮียยังไงครับ นี่ ยังไง
คือน้องลิซ่าเคยมาทานเชงซิมอีเรา แต่ตัวเราไม่รู้หรอกว่าเป็นน้องลิซ่า
มีคนแฟนเขามาลงลงว่าโอ้โห ตั้งวันนั้นมาแล้วขายดีแล้วก็มีคนดังอีกมากมาย เป็นไง
ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะดาราหรืออะไรคนดัง มีคุณป้องน
พบนวันคุณชาคิดแย้มนาม เลยครบไปหมดครับก็หลายคน เออคุณช้างคุณแผนไปกันครบ
ต้องบอกแบบนี้คือไปทานโดยที่เฮียเราไม่รู้ เยอะเลย นี่ฮะ ไม่รู้ เยอะเลย เยอะเลยเพราะเรามารู้อีกทีโอ้โห
ครับนะฮะแต่เชื่อว่าไม่ครั้งเดียวหรอก อร่อยติดใจต้องไปซ้ำกันแน่นอน ค่ะ ใช่
ทุกอย่างดูมีเรื่องราวนะครับสตอรี่ที่ทำให้เซ็งซิมอีเนี่ยนะฮะ
ร้านขนมหวานเงินล้านที่ขายดิบขายดีมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อะเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะคือทำร้านน้ำแข็งใสทั้งทีใช่ไหมคะเฮีย
เฮียจะไม่ใส่น้ำแข็งโชว์มันก็ไม่ได้นะคะคือการใส่น้ำแข็งกับรถขายน้ำแข็งใสเนี่ย
เราโตมาคู่กันเลยกับคนยุควัยเราใช่ไหมคะ ขอคนแบบกล้ามแน่นๆหากล้ามแน่น ครับ
เดี๋ยว พร้อมครับ พร้อมครับ คุณชนะคุณพร้อมไหมคะ เฮียพร้อมนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะให้เฮียกับพี่ป้องแข่งกันใส่น้ำแข็งใสค่ะ โอ้ เดี๋ยว เฮียป้องรับคำท้าจากน้องใบตอง
ในการแข่งใส่น้ำแข็งแบบจำยอมซึ่งกติกานั้นพระเอกเบอร์หนึ่งเต้าถึงร้อนของเรา
จะมีเวลาสี่สิบวินาทีส่วนเฮียตีตำนานทายาทต้นตำรับขนมหวานเช่งซิมอี
จะต่อให้สิบวินาทีโดยใครใส่ได้น้ำหนักมากกว่าจะเป็นผู้ชนะ
ส่วนผู้แพ้จะต้องถูกลงโทษเราไปลุ้นพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
เอาเป็นว่าพร้อมนะคะพี่ป้อง เดี๋ยวเนี่ยการแข่งขันครั้งนี้คุณลืม
อะไรบางอย่างครับมีระดับล็อกเกอร์ซุปเปอร์สตาร์ระดับประเทศ
เอามีรายการไหนก็ทำกัน ไม่แล้วก็ไม่มีรายการไหนให้พิธีกรด้วย
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม

เปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านเออ เออโทษเขาบ้านอีกเอาเร็ว พี่ตูนนะโอ้โหยึดไม่แน่นเลย
ทีทีอีกเร่งอีกเร่งมา เหลืออีกห้าวินาทีห้าวินาทีสุดท้ายสี่ สาม สอง เร่ง เร่งเร่ง

โอ้

ใช่ไหมเอารีบมาชั่งก่อนที่จะละลาย

เห็นพี่ตูนยิ้มไหมเราก็จะตลกอีก อ่างั้นวางเลยวางเลย

ตัวเลขขึ้นแล้วสามสองเก้า
พี่ป้องนะคะทำได้

ลีลาใส่น้ำแข็งไม่เท่าไหร่
แต่ลีลาโยกเอวนี่โดนใจมากเลยนะ

ผู้ชนะได้แก่เฮียตี้

คนแพ้จะต้องโดนทำโทษ
ขออนุญาตนะคะคนแพ้เนี่ย

มันออกทางไหนอะคะ เอ้า

ไงอย่างเงี้ย เดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่เหรอ โทษโทษโอ้ยตาย

ด้วย เอา

เหมือนที่เฮียตีบอกว่าเวลาทำขนมหวานเนี่ย

ความสุขคือคนลูกค้าที่พาคนที่เรารักอืมมาที่ร้านครับ

แล้วก็ทานอย่างมีความสดชื่น
มีความสุขที่คนที่เขารัก
ผมเห็นแล้วผมก็ชื่นใจ
แล้วก็นำความสุขของเรากลับไป
เรียกว่าวันนี้นอกจากจะอิ่มน้ำสำราญ
เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีแล้ว

กันไปแบบเต็มกันทั่วหน้าเลยล่ะครับ

เพราะตอนนี้เฮียตีเขามีโปรโมชั่นดี
จากร้านเชงเซียมอีมาฝากคุณผู้ชม
แต่ก่อนอื่นเลยรีบหยิบมือถือขึ้นมา

แล้วเตรียมถ่ายภาพทางหน้าจอของรายการ

คุณผู้ชมนะฮะที่ถ่ายดูเศรษฐีป้ายแดงอยู่

ถ่ายเข้ามาฮะแล้วมาหาผม
ผมจะแจกรางวัลหนึ่งร้อยสามสิบแปดถ้วย
เป็นจำนวนหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์

ครับโปรโมชั่นหนึ่งฮะฟรีทุกๆคน
สำหรับแฟนๆที่ดูรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ

ถ้าคุณไม่ทันหนึ่งร้อยสามสิบแปดถ้วย

สาขาใกล้สาขาไหนไปได้เลยครับผม

ที่สามารถซื้อกลับไปหารับประทานที่บ้านกันได้
ในงานพิเศษต่างก็ได้

ถ้าอยากจะเออสามสิบถ้วยยี่สิบถ้วย
สามารถเก็บได้หนึ่งสัปดาห์นะครับ

เพราะว่าของเราเชื่อมถึงครับผมนะฮะ

ที่ได้รู้จักประวัติของเชงซิมอีนะฮะ

ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียตีอีกครั้งหนึ่งนะคะ

แล้วก็คุณผู้ชมพบเจอกับเราสามคนได้แบบนี้
ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นนะคะ

ลาไปแล้วสวัสดีครับ